ด้วยการตามความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นที่วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่
คือวัดศรีสุพรรณเนี่ยจะมีโบสถ์หรือว่าพระอุโบสถอยู่หลังหนึ่ง
ทำจากเงินนะฮะเป็นเครื่องเงินเพราะว่าเขาเป็นหมู่บ้านที่ทำเครื่องเงินอยู่ในย่านนั้นทั้งนั้นเลย

แต่ว่าวัดส่วนใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือนะคุณเขียนมาสอน
ก็จะห้ามไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าไปในพระอุโบสถ
ใช่ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่เขามีความรู้เป็นคนเท่าคนแก่นะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าพระอุโบสถเขาประกอบพิธีสำคัญ
แล้วเขาก็เชื่อว่าด้านใต้ใต้ฐานพระอุโบสถบางทีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีของพวกอาคมอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดผู้หญิงเข้าไปเนี่ยจะทำให้เสื่อมได้

ครับก็ไม่ได้ว่าเป็นการดูถูกสตรีเพศอะไรนะฮะ
แต่ว่าเป็นจารีสประเพณีที่สืบเนื่องกันมา
ผู้คนท้องถิ่นที่นั่นก็ยึดถือตรงนี้
นักท่องเที่ยวที่ไปก็มีป้ายปิดเตือนเลย
อย่างวัดศรีสุพรรณเนี่ยมีป้ายติดไว้ที่หน้าพระอุโบสถเลย

ใช่แต่กรณีที่เกิดขึ้นก็คือมีผู้หญิงสามคนเข้าไป
ฝ่าฝืนเข้าไปแล้วก็เป็นคลิปคลิปนี้ครับ
เดี๋ยวท่านชมคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ
เป็นที่เขาไม่ให้ขึ้นไปขึ้นไปนะครับผู้หญิงพวกนี้ แต่ได้ยินเสียงคนดูแลที่ตะโกนไล่นะคะ

ทางท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าจริงแล้วคนดูแลพระอุโบสถเนี่ย
ก็เป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะ
แต่ชาวบ้านก็เชื่อว่าที่ส่งเสียงดังตะโกนขับไล่ผู้หญิงที่เข้าไป

อาจจะมีสิ่งเร้นลับเข้าสิงร่าง
ตามความเชื่อแต่โบราณว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีบางอย่างดูแลอยู่
แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยเหมือนกับสิ่งที่ไม่เหมาะสมเข้าไปคือผู้หญิงเข้าไป

ก็เลยเนี่ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสิ่งร่าง
แล้วก็ตะโกนต่อว่าขับไล่ให้ออกมา
บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นยักษ์กุมพันธ์ที่เฝ้าอยู่หน้าพระอุโบสถที่นั่นก็ได้
ผู้หญิงสามคนมากับพระนะฮะพระสงฆ์นะฮะ
แต่ว่าที่วัดยืนยันว่าเป็นพระจากที่อื่นด้วยนะ

หลังจากมีผู้แชร์คลิปคลิปนี้นะครับ

จะต้องทำการแก้คึด

รักษากันมายาวนานถึงห้าร้อยสิบเจ็ดปี

และเสียงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ที่ขับไล่ผู้หญิงที่ขึ้นไปก็คือโคศกประจำวัด
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วก็มีอาการ
อย่างที่เราได้ยินนะครับโฆษกประจำวัด
และเสียงที่ได้ยินตะโกนออกมาก็คือนายสวรรค์
แคว้นไทยส่งนะครับได้เล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าตอนแรก
ก็ว่ากล่าวตักเตือนดีนะแต่ทั้งสองทั้งสามคน
ไม่เชื่อคุณเขียนมาสอนยังฝ่าฝืนเดินเข้าไปในพระอุโบสถ
อ้างว่าขออนุญาตจากเจ้าวาดแล้ว แต่วันนั้นเจ้าวาดไม่ได้อยู่ที่วัด ค่ะ
ไม่เชื่อนะฮะแล้วพอฝ่าฝืนเดินเข้าไปเขาก็ไม่รู้สึกตัวไปเลย อืม เนี่ย

รู้สึกตัวอีกทีก็คือมีชาวบ้านมาช่วยประถมพยาบาลเขาแล้ว
หลังจากที่ครูบาอาจารย์ได้สวดมนต์จบ แล้วก็เดินผ่านผมไป หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้สึกตัวเลย
นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ก็มาเห็นที่คลิปนะครับว่ามีการ โวยวาย ก็คือ ก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกตัวเลยครับไม่รู้สึกตัวเลย ตอนนั้นนี่คือยืนยันว่าเราไม่รู้สึกตัวว่าเราโวยวายครับ อ่า
โวยวายอะไรออกไปเราไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ
แล้วผู้หญิงที่ขึ้นไปนี่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็น
เป็นลูกศิษย์ที่มากับครูบาอาจารย์นะครับ
อยากจะฝากพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็ผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยว
ว่าเราต้องเคารพในเรื่องของจารีตประเพณีของท้องถิ่นแต่ละที่ด้วยครับ
เนี่ยค่ะครับก็ดูเป็นคนสุภาพอืม

ถ้าเปรียบเทียบกับเสียงตะโกนไล่เมื่อสักครู่นี้โอ้โห
คือคนละคนเลยถ้าไม่บอกว่าคือคนนี้นี่ไม่เชื่อ
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณนะคะ
พระครูพิทักษ์สุทธิคุณท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของชาวบ้านในชุมชนค่ะ

ทางวัดเองก็ไม่สบายใจ
เพราะว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยคือมันเป็นการฝ่าฝืนความเชื่อของชาวล้านนา
ที่เขาห้ามผู้หญิงขึ้นไปบนพระอุโบสถโดยเฉพาะพระอุโบสถหลังนี้ตามบันทึกพบว่ามีอายุมากถึงห้าร้อยสิบเจ็ดปี

ทางวัดก็จะมีการทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถเงินนะคะ
ตามความเชื่อเขาบอกว่าจะนำเป็นน้ำขมิ้นส้มปล่อยอะค่ะ
มาทำพิธีขอขมาลาโทษสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ค่ะ
และท่านเจ้าอาวาสบอกว่าก็เดี๋ยวจะสวดมนต์ข้ามปีไปด้วยเลย
ก็เป็นแนวคิดว่าให้มีการอยู่ร่วมกันระหว่างวัฒนธรรมเก่ากับวัฒนธรรมใหม่
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ท่านก็มองในมุมดีท่านก็เชื่อว่าคนที่ขึ้นไปเขาก็อยากจะไปดูมั้ง
อยากจะไปสักการะบูชาแต่ชาวบ้านชาวล้านนาเองเขาก็ต้องรักษาจารีตประเพณีหลายร้อยปีของเขาเอาไว้
เดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยกันปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้
อุโบสถเงินนี่ชาวบ้านก็ช่วยกับทางวัดบูรณะซ่อมแซมจากหลังเก่ามา

แต่ดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะของเครื่องเงินแบบนี้ก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่นะครับอยู่ที่บริเวณถนนวัวลาย
เอาเป็นว่าท่านที่จะไปบริเวณพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือนะ
อย่างเชียงใหม่อย่างนี้แล้วไปเห็นพระอุโบสถจะเข้าไปยังไงดูป้ายหน่อย

หลายวัดจะห้ามสำหรับพระอุโบสถนะคะ